จะขอก็รีบขอ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม นะฮะก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเพลงที่สี่นะครับนักสู้ชีวิตของเราคุณอุร้องด้วย ประสบสั่นอีกแล้วนะครับร้องด้วย ความจำ มันสั่นอีกแล้ว สั่นสู้
ด้วยความจำนะครับเพราะว่าไม่เคยร้องมาก่อนแต่ว่าฟังมาบ่อย นะครับตอนนี้ก็เป็น
การก็เรียกว่าหลังการร้องเพลงทุกครั้งของคุณอุจะมีอาการสั่น
แต่ตอนร้องนี่พริ้วนะแล้วก็บอกไม่เคยร้องหรอกไม่เคยร้องหรอก

นะร้องเพราะเชียวนะคะ
พี่อุ๊นี่ถ้าไม่มีปัญหาสุขภาพหรือว่าพี่อุ๊น่าจะเป็นคนสนุกรื่นเริง
ใจถึงเป็นคนค่อนข้างใจถึง ใจถึงไหนถึงกันเหมือนกัน ใช่ไหมฮะ ถึงไหนถึงกัน
เอาละครับถ้าสำเร็จนะครับโอกาสต่อไปจากนี้เนี่ยสวยหรูทีเดียว
ถ้าผ่านเพลงนี้ได้รับหกหมื่นต่อไปนี้คิดว่าเป็นกำไรล้วน
ก่อนคุณป่าจะเฉลยน้องถามหน่อย
เงินหกหมื่นที่ตั้งเป้ามา มีความหมายยิ่งใหญ่ขนาดไหนในชีวิตของคนที่ชื่อว่าพี่อุ
ยิ่งใหญ่สิคะเพราะมันเป็นการศึกษาของหลานไง
มุ่งหมายเราคือการศึกษาของหลาน
ผลักดันตัวเองมามารายการนี้เพื่อที่จะอยากได้เงินก้อนนี้ไง
เพราะไม่รู้ว่าจะมีแรงทำงานได้หรือเปล่าไงก้อนนี้ก้อนที่ยังค้างชำระเขาอยู่เนี่ย
นั่นก็หมายความว่าหกหมื่นตรงนี้ที่คุณป่ากำลังจะพูดต่อไปนี้
มีความหมายเหลือเกินกับผู้หญิงที่ชื่อว่าพี่อุ๊ถูกไหมคะ

มากมากมากมากหลายมากเลย

พร้อมค่ะ พร้อมตั้งแต่ตอนร้องจบแล้วอยากฟังเลย ว่าเราจะได้คือผม
มาถึงเพลงที่สี่ มูลค่า หกหมื่นบาท
คุณอุ๊ ร้องได้ หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณอุ ร้อง ได้ไม่ได้ก็
ได้ครับ
ได้ให้ล้าน

ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
นี่คือเสาหลักของครอบครัว

ที่ทำเพื่อครอบครัวของเขาเพื่อหลานของเขาเพื่อสามีเขาเขาคือฮีโร่สำหรับคน
ในครอบครัวของเขาฮีโร่คนนี้ชื่อโอ
ฮีโร่ที่มี ลิ้นหัวใจรั่ว
ฮีโร่ที่มีเนื้องอกในมดลูก
ฮีโร่ที่มีเหล็กดำหลังอยู่สามอัน
ฮีโร่ที่มีเนื้องอกอยู่ตามโพรงกระดูก

คุณคือฮีโร่ของครอบครัวของคุณค่ะ

หลานสาวได้เรียนจบมหกแน่นอน
แน่นอนครับ ร้องได้ในเพลงที่สี่

อยู่ไปก่อนเลยนั่งไปก่อนนั่งไปก่อน
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ

บทเพลงนี้นะครับร้องด้วยความจำนะ

ยังมีตัวช่วยเหลืออยู่

ไปโรงเรียนไม่ต้องไปหลบ

ผึ่งผายเราจ่ายค่า

ไม่ต้องหลบหลีกไม่ต้องมา

ยายทำให้เรียบร้อยสำเร็จ
ยายก็คือยายไม่ใช่แม่

คำว่ายายวันนี้

ใช่เพราะยายเป็นแม่แม่ของแม่

ที่เหลือหลังจากนี้พร้อมสองตัวช่วย
จะก้าวไปด้วยกันเพื่อเรื่องสุขภาพของพี่อุ๊และของตะก้อยพร้อมยังจ๊ะ
เพลงที่กำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนี้พี่อุ๊
นี่แหละ แปดหมื่นบาทสามารถ ให้เป็นทุนการศึกษาของหลาน แปดหมื่น เก่งไหม

ศึกษาไง คิดอยู่ว่าถ้าเราทำอะไรเราต้องทำได้
เรายังไม่ได้ลงมือทำแล้วเราบอกทำไม่ได้อย่างนี้มันไม่ใช่นะเราต้องลองมาทำก่อน เก่งไหมอะ ต้องทำก่อนครับ เก่งครับ เดี๋ยวผมไปใช้มั่งเขาบอกแล้วว่าจริง
จริงแล้ววิธีนี้เป็นวิธีการที่ดีนะครับเพราะคนเราเนี่ยต้องพูดคุยกับตัวเองบ้าง ว่า เฮ้ย ฉันทำอะไรอยู่ ให้กำลังใจตัว เอง เหมือนกับพูดกับคนไอ้คนในกระจกว่าไง ฉันเก่งไหม ใช่ คุยกับตัว เองเออให้ กำลังใจ ใช่ค่ะ อืมกี่ปีที่พี่อูเขาเป็นหัวหน้าเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นเสาหลักครอบครัวมาที่ต้องทำมาหากินดูแล ตั้งแต่ปี สามเก้าหรือสี่ศูนย์เนี่ยประมาณ นั้นฮะ ครับผมครับ ยี่สิบเอ็ดปี แล้วนะครับยี่สิบเอ็ด ปีภูมิใจไหม

มากครับภูมิใจมากที่ที่เขา

รับผิดชอบเต็มนะครับ
ถึงชีวิตจะมีอุปสรรคขวากหนามสารพัดสารเพ

เพลงนี้แหละครับที่จะทำให้คุณอู๋ได้มีโอกาส
ไปรักษาตัวได้อย่างเบาใจ
ไม่ต้องเป็นห่วงว่าที่บ้านจะไม่มีเงินใช้
เพราะถ้าได้เพลงนี้แปดหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วมาครับมาถึงเพลงที่ห้า
เพลงนี้มีมูลค่าแปดหมื่นบาท
ถ้าทุกคนพร้อมอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ

บ้างไหม โทรก็ไม่

ถือว่ามืดมืดเลยนะมืดเลยนะเอาล่ะอย่างนั้นยุ่งแล้ว
น่ากลัวเหมือนกัน ถ้าหยุดก็หกหมื่นบาท
โอ้โหก็ยังไงก็ยังให้หลานจบหรอก
แหม พอดีเลยเหรอไม่เหลือไว้ให้ ทำอะไร ไว้บ้าง เนาะ มันน่า จะได้สัก แปดนะ จ
จริงแล้วเนี่ยเราแบบอยากให้คุณอู๋ได้สักแปดจะได้ไปรักษาตัว
แต่ว่าถ้าจะใช้ตัวช่วยโดยที่เพลงเราก็ไม่รู้จักเลยมันก็ น่ากลัวเหมือนกันมืดมนต์เหมือนกันทีนี้
ต้องได้สองตัวนี้เท่านั้นคือข้ามเพลงนี้ไปเลยหรือเพลงเก่ง ในห้าป้ายที่เหลือ
ขอให้พี่โชคดีในการตัดสินใจนะคะ นะครับ คุณอู๋ครับฟังอินโทรไปแล้ว
ที่ห้ามูลค่า แปดหมื่น บาทคุณอุ จะ สู้ หรือจะหยุดครับ
คุณอู๋ครับ จะ สู้ หรือ จะ หยุด

ตอนที่ยายอู๋ตอบสู้ค่ะหน้าเอ๊แบบ
แทบอยากจะตะโกนออกมาเลยว่าย่า

หน้าเราที่มันออกมาอย่างนั้นมันคืออะไร
กลัวว่าจะไม่ได้ไปจ่ายค่าบำรุงแล้วก็ไม่ได้ไป
นี่คือความกังวล ของเอ๊นะแต่พี่เป๊กจะบอกเอ๊ว่าอย่างนี้ กังวล
ตอนนี้ยายอู๋เขาตัดสินใจที่จะเล่นแล้วลูก
จำตอนที่เรามาได้ไหมค่าบำรุงการศึกษาไม่มีแม้กระทั่งมสาม
แต่ว่าหลังจากนี้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นมสามได้แน่ ในทางร้าย
แต่ถ้าในทางดีได้ถึงมหกและยายมีเงินรักษาตัว
ยายกลับมาเป็นแข็งแรงมีความสุข
นี่คือความคิดของยาย ยายตัดสินใจแล้ว
เอ๊จ๋า ครั้งนี้ขอหวานซึ้งเลยว่ารักยายแค่ไหน
ให้กำลังใจยายเพื่อจะก้าวไปด้วยกันฝ่าฟันเพลงนี้ไปให้ได้
กับเงินแปดหมื่นบาทที่รออยู่
หนูรักยายนะ หนูรู้ว่ายายทำได้แน่ อ่า
อ่า
ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างอนาคตการรักษาตัว
ฝากเอาไว้กับตัวช่วยก็ยังไม่เลวร้ายมันมีตั้งสองตัวที่ยังเลือกได้
จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ ใช้ค่ะ

แผ่นที่

จะได้เป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนตอนนี้คุณอู๋เป็นที่หนึ่งในใจของทุกคนอยู่แล้ว นะครับอยากเป็นแผ่นที่หนึ่ง เราก็อยากเป็น
ได้ให้มันเป็นอะไรเลยแผ่นนี้ ให้มันเป็นร้องเพลงเก่งอะ ร้องเพลงเก่ง ไม่เอาข้ามไปเลยไม่ต้องร้องเลย ไม่เอาเดี๋ยวเอาไว้ใช้ตัวหลัง
อ่าได้แล้วแต่จะคิด
เฉลยแล้วพูดหันไปทางกล้องแดงฝั่งนู้นดิ
สองคนที่ยืนเป็นไงเป็นกันแบบเอาแบบสาแก่ใจเลย

เอาละ เป็นไงเป็นกัน

แผ่นที่หนึ่งก็คือ
ตัวช่วยแผ่นที่หนึ่ง ของคุณอุ๊นะครับ

พี่โอ
พี่อู๊ดตีคุณป่าทำไม

นี่อยากจะบอกว่าขอบคุณมาก

แต่ว่าเพลงเก่งก็ต้องร้องให้ถูกนะ
ร้องให้ถูกร้องเพลงเก่งผิดนี่
อับอายขายที่หน้าเขาแบบ

เพลงเก่งนะเพลงอะไรเพลงอะไร

กัน สบาย

มีอะไรจะพูดกับคนในครอบครัวเราไหม

แต่ตอนนี้ฉันจะทำเพื่อตัวฉันเองบ้างแล้ว

ความเจ็บความปวดของฉันตรงนั้นมันจะหมดแล้วล่ะ

เอาใจเชียร์

ถ้าร้องได้หลานจะได้เรียนจนจบ

หายปวดหายทรมานจากโรคร้าย

สามร้องให้ได้นะ
เอาละครับมาถึงเพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็ช้ำ
แต่เหตุไฉนใจยังไม่จำว่ารักเธอ
ให้เจ็บทุกที
ปวดเหมือนโดนยาสั่ง แต่ฉันยังไม่หนี
สู้อดสู้ทนรักจนป่านนี้ เรื่องเจ็บหรือดี
มีทุกเวลา อยากมีรัก
ใจเหมือนพระรามสู้ติดตามหานางสีดา
ด้วยรักจริงยิ่งชีวาพระรามงามหน้า พระรามงามใจ
ที่ฉันจำคำมน
เจ็บเพราะคนหน้าใส
รูปสุดงามสมสังคมข้างใครแต่น่าเสียดาย
ใจ ทศกัณฐ์
ร้องได้ให้ล้าน
ลูกทุ่งสู้ชีวิต